ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยรุ่นอายุสิบหกปีคนหนึ่งนะฮะ
เป็นเด็กวัยรุ่นอายุสิบหกปีนะครับที่โคราชนะเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไปนะครับ
เขาไปกับเพื่อนสามคนนะครับไปเล่นเกมกันตอนดึกดึกอะ
อืมอ่าแล้วก็ไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะฮะ
เพื่อไปนั่งซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินกันค่ะแล้วอยู่ดีดีก็มีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มา
คนหนึ่งก็พุ่งตรงเข้ามาทำร้ายนะครับแต่ว่าน้องคนที่โดนแบบหนักหนักเลยก็คือ
นายอภิเดชสงขุนทศ หรือว่าน้องเอเชียอายุสิบหกปีนะ
อ่าเพื่อนอีกสองคนเขาก็ พากันหลบได้นะครับ โดนแบบจนสาหัสอะ
สมองนี่กระทบกระเทือนอย่างรุนแรงกระดูกต้นคอแตกสลบจมกองเลือดนะฮะ
ถูกชกถูกต่อยเข้าไป ความจริงถูกยิงใส่สองนัดด้วยนะ
แต่คนร้ายที่ทำร้ายเนี่ยที่ยิงใส่สองนัดเนี่ย
โชคดีที่กระสุนปืนมันด้าน อืม ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นตอนตีสองสิบสามนาทีของคืนวันที่ยี่สิบหกเมษายน
ต่อเนื่องเช้ายี่สิบเจ็ดเมษายนค่ะแม่ของนายอภิเดช
ที่บาดเจ็บสาหัสในขณะนี้เขาไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อ
จุดเกิดเหตุที่อยู่ตรงข้ามตลาดสามแยกปักทงชัยใกล้กับร้านต้นเนื้อย่างที่นครราชสีมามา
แล้วก็เอาไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจนะแล้วก็ยังเห็นคนร้ายนะครับ
ชัดเจนว่าใครเป็นคนทำลูกชายเขานะครับ หลังเกิดเหตุนะครับ
นายอภิเดชถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต้องผ่าตัดสมองใส่เฝือกที่คอ
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ในห้องไอซียูนะครับ ส่วนคดีอยู่ที่สพโพกลางนะครับ
นางทิพรดาที่เป็นแม่แจ้งความไว้แล้วพร้อมกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็จุดใกล้เคียงที่เห็นคนร้ายที่ก่อเหตุ
ซึ่งคือนายสมหมายลียะวิทยารัฐ ที่มีฉายาว่าเกมโคราช ชื่อว่าในเกม
แต่ฉายาเนี่ยฮะ วัยรุ่นพื้นที่แถวนั้นเรียกว่าเกมโคราช
เขาก็เอาภาพลงเฟซบุ๊กเอาไว้เพื่อให้ตำรวจเนี่ย จะได้ติดตามจับกลุ่มตัว
เผื่อใครเห็นจะได้แจ้งตำรวจด้วยนะครับ ซึ่งจากการสืบสวน
ประวัติของนายคนนี้ตำรวจบอกว่านายสมหมายลียวิทยารัฐ
หรือว่าเกมส์โคราชมีประวัติถือว่าเป็นอันทภาณ
เป็นพวกชอบก่อกวนในพื้นที่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้
คือไล่ทำร้ายคนอื่นมาแล้ว สี่ถึงห้า คดี
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสพโพกลาง
ได้เรียกเพื่อนของผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำนะครับแล้วก็แม่เนี่ยบอกว่า
ตอนนี้ลูกชายยังอาการสาหัสสมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
มีเลือดออกในสมองกระโหลกร้าวไม่รู้สึกตัว
ต้องอยู่ในห้องไอซียูซึ่งเธอมีลูกชายคนเดียว
นี่คือความหวังของครอบครัวเมื่อลูกมาถูกอันทภาณทำร้าย
จนเจ็บสาหัสขนาดนี้แน่นอนว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่
ต้องรู้สึกเสียใจอยากให้ตำรวจจับผู้ต้องหา
มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
ลูกครั้งแรกก่อนเห็นคลิปพี่ขาอ่อนหมอเรียกเขาไปคุยไปพบยังลุกเดินไม่ได้เลยค่ะล้มออกหู ลุกเดินไปไม่ ไหว ก็ถามเพื่อนลูกที่คนที่โดนอยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงลูกเอ้ยว่าทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็นั่งกินมาม่าเฉยแม่กินเสร็จก็จะกลับเพราะพี่อีกคนนึงเขาจะมีรุ่นพี่กับรุ่นน้องเขารอแฟน เขา เป็น
พี่อีกคนนึงมารับเข้าบ้าน เขาก็เลยนั่งกินมาม่ารอกันตรงนั้นแหละ และอีกคนนึงเขาจะต้องมาส่งเอเชียที่บ้าน เพราะเอเชียไม่มีไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์ออกไป
ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับในเกมนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพื่อนลูกสองคนก็ว่าไม่รู้จัก

พวกหลักฐานอะไรต่างนี้หาเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรูปภาพอะไรหนูมีเองหมด
หนูส่งให้ทางให้ทางท่านร้อยเวรที่รับเรื่องไว้ในวันนั้น

มีคลิปหน้าเซเว่น คลิปในจุดเกิดเหตุ
รูปคนทำเฟซบุ๊คคนทำบ้านคนทำ
ชื่อแม่คนทำที่อยู่ชื่อจริงนามสกุลจริง
พยายามฆ่านี่คดีที่ที่สี่ที่ห้าแล้วมันมาถึงลูกผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันอยู่ได้ไงเนี่ย รออะไรก็ไม่รู้ คือมัน

ลูกเรามีเรื่องมีราวอะไรกับเขาหรือเปล่าครับ?

แต่เรื่องไอ้ที่ อย่าให้ผมเจอดีกว่า
เนี่ยคุณพ่อของน้องเอเชียก็

ถามกันมาตลอดนะฮะว่าไอ้คนแบบเนี้ย
คนอันทภาณแบบนี้มันอยู่ในสังคมอยู่ได้ยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไปไหนมาไหนมันอยู่ของมันเก่งมาเลยเกเรละลานชาวบ้านไปเรื่อยมันก็อยู่ของมันได้ อืมแล้วบางทีอันธพาลแบบนี้เขาภูมิใจนะที่เขา
มีฉายาในพื้นที่อะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกว่าเออเขาเก่งเขาเท่เขามีฉายาว่าเขาเป็นอันธพาลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือน้องเอเชียเนี่ยสาหัสยังให้การอะไรไม่ได้อะนะยังอยู่ใน ไอ ซี ยู แต่เพื่อนสองคนเขายืนยันเลยว่าไม่

เด็กแค่ไปเล่นเกมมานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันต่ออย่างนี้
อาจจะตีสองตีสามก็เถอะแต่มันก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องจะไปถูกทำร้ายจนสาหัสขนาดนี้
ซึ่งแน่นอนว่าใครก็อยากทราบว่าแล้วตกลงไปทำเขาทำไมนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะฮะเกมโคราชเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าซึ่ง นายสมหมายลียะวิทยารัฐเนี่ยหรือว่าเกมโคราชนะครับ
จับกลุ่มได้พร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงที่ขี่จักรยานยนต์
พาหลบหนีในวันก่อเหตุด้วยชื่อว่านายปรวัตรแสนศรี
ชื่อเล่นชื่อจ๊าบอายุสิบเก้าปีนะฮะ ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้
ขณะที่ไปซ่อนตัวอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็จับได้พร้อมกับนายสมมาตรลียะวิทยารัฐ
พี่ชายแท้ของในเกม ซึ่งเคยก่อคดีพยายามฆ่ามาด้วยกัน
ในเกมรับสารภาพว่าแบบนี้ครับผมคือคนในกล้องวงจรปิด
ลงมือไป ต่อยไปทำร้ายเอาปืนยิงใส่เขาจริง
แต่ว่ากระสุนมันไม่ลั่นเนี่ยสองนัดเนี่ยนะลงมือจริงเนื่องจาก เมา
คืนนั้นคึกขนอง พอลงไปตรงจุดนั้นแล้วถูกมองหน้า
ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับโดนเขม่น ก็เลยทำร้ายเขาเลย
ก็ พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษสังคมกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป นี่ฮะ

ลูกชายเขาออกจากห้องไอซียูกลับมาปกติเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย
เคยก่อเหตุพยายามฆ่าผู้อื่นมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ถูกออกหมายจับจากศาลนครราชศรีมานะ

สารจังหวัดนครราชศรีมาออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่าไว้
นายเกมกับนายสมมาตรพี่ชายสองคน
ที่พ่อของน้องเอเชียเขาถามไง
แล้วมันยังอยู่ได้ยังไงอยู่จนมาทำร้ายลูกเขาอะ
ถูกออกหมายจับตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แล้วเมื่อช่วงสงครานที่ผ่านมาในเกมส์
ร่วมกับพวกสี่คนยังไปทำร้ายนายวิสิทธิ
มะเริงสิทธิ์อายุสามสิบเอ็ดปี
ในบ้านพักที่เขตหนองไผลล้อมอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ใช้มีดฟันเขาเย็บไปห้าสิบเข็ม

เขาอีกห้าสิบเข็มนะต้องเย็บ

เฉพาะที่ทำร้ายน้องเอเชียเนี่ย
ก็โดนคดีข้อหาพยายามฆ่าคดีค้างเก่าไปอีกนะครับอ่า
ก็เนี่ยแหละฮะ

ถ้าใครคิดว่าในเกมเคยไปก่อเหตุรานทำร้ายอะไรไว้
ก็ไปได้นะครับที่สพโพกลางจังหวัดนครราชศรีมานะครับ